ดูเรื่องการปราบปรามยาบ้ากันหน่อยนะฮะ

หลายท่านที่บอกว่าโอ้โหทำไมยาบ้ามันเกลื่อนเมืองเหลือเกิน

แก๊งค้ายาบ้าเนี่ยมีนะฮะ

เราสูญเสียตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนาย
หลังจากไล่จับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดแล้วก็ถูกยิงปะทะใส่นะครับท่านผู้ชมครับ
มั่วกซ่อนลูกได้ได้เองนะครับ
นี่ฮะ รัวเป็นชุดเลยครับ มีรถของคนร้ายรถของตำรวจ โอ้โหเสียงปืน
ค่ะ แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นแบบนี้ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ค่ะ สามทุ่มยี่สิบนาทีคืนที่ผ่านมา กระบะสีดำของแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
ขับฝ่าความมืดผ่านหน้าบ้านไป ผ่านไปยี่สิบวิมีเสียงปืนดังขึ้นก่อนสิบแปดนัด
นะเป็นการยิงต่อสู้กับชุดสืบสวนของสพฝาง นี่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ตำรวจสพฝาง ตามไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดมา ที่ท่านได้ยินเสียงตะโกนว่าตำรวจ
นั่นคือเจ้าหน้าที่ตะโกนแสดงตัวเป็นตำรวจนะฮะ แต่คนร้ายก็ยังยิงใส่เข้ามานะครับ
แล้วมีผู้ชายสองคนคาดว่าเป็นคนร้ายเนี่ยจะวิ่งย้อนกลับไปที่ท่านเห็นเป็นเงาสีดำดำ
นี่ฮะ วิ่งย้อนกลับไป จากนั้นคนร้ายเนี่ย
เลี้ยวรถกระบะย้อนกลับมาเส้นทางเดิมอีกนะมีรถกระบะย้อนกลับมาอีก
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสิบนัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ตรงนี้คือเส้นทางถนนที่เป็นรอยต่อบ้านป่าแดงอภิวัตกับบ้านจโต๊ะ ในพื้นที่
แถวนี้เนี่ยเส้นทางลำเลียงยาเสพติด
เลียงยาบ้าของแก๊งค้ายาเนี่ยเยอะจริงนะฮะ

ก็คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับ

นี่ฮะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เอาในฝั่งตำรวจก่อนนี่คือยายาเสพติดทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะนับจำนวนเม็ดให้แต่ว่าในส่วนของตำรวจที่ไล่ตามจับกลุ่มคนร้ายแก๊งค้ายาบ้า
นี่คือพันธุ์ตำรวจตรีพิบูลพันธ์สุขุมานนท์
หรือว่าสารวัตรบอลวัย สี่สิบเก้า ปีสารวัตรสืบสวนสภ.ฝางหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด ค่ะ
สารวัตรบอลถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ คือกระสุนเนี่ยตอนที่คนร้ายยิงใส่รถตำรวจเนี่ย
กระสุนเข้าไหล่ซ้ายหนึ่งนัดลำตัวด้านซ้ายหนึ่งนัดขาหนีบด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
และสารวัตรบอล เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
แก๊งค้ายาเสพติดคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าห้าคน
ทิ้งเอาไว้แล้วก็อาศัยความมืดหลบหนีเข้าป่าไป
ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนี่คือกระบะของคนร้ายนะฮะกระบะสีดำ
ที่ท้ายกระบะเนี่ยเป็นกระบะติดคอกเหล็กนะครับ แล้วที่กระจกด้านหน้ามีร่องรอยถูกยิงหลายนัด
พอมีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ กระจกประตูที่นั่งคนขับเนี่ยจะเลื่อนลงมานี่
ยางล้อหลังสองข้างถูกยิงจนยางแตก แต่ยังขับหนีไปหนีมาสุดท้ายต้องจอดรถทิ้งเอาไว้
ล้อหน้าด้านซ้ายก็ถูกยิงยางแตกเหมือนกันคือคน
ร้ายเนี่ยที่ขับหนีขับหนีเนี่ยขับบดแบบบดแบบมีแต่ล้อ มีแต่ล้อ
มีแต่เหล็กไม่มียางอะ คือบดจนแบบถูกยิงแล้วจนเศษยาง
ยังติดล้อติดกระทะอยู่เลยอะ เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์นะครับ
แล้วก็จัดกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วนี่ฮะ
กระสอบสีฟ้า ลักษณะเหมือนกับมาทำเป็นเป็นเป้นะ ยี่สิบเอ็ดกระสอบ
ข้างในมียาบ้านะครับท่านผู้ชมครับยี่สิบเอ็ดกระสอบ
นับยาบ้าแล้วสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเมตร โอ้โห
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม ยาบ้าของกลางเยอะมาก
คือถ้ามันหลุดออกไปได้เนี่ย มันก็ไปนั่นแหละสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเม็ดเนี่ย
ไม่รู้ไปถึงไหนต่อไหนอืมที่ขนขึ้นมาเนี่ยถุงเนี่ยสีฟ้าเนี่ยกระสอบเนี่ย
ใส่ยาบ้ามาทั้งนั้นนะฮะ คือก่อนที่จะเกิดเหตุนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งน่าเศร้าที่สุดก็คือเราสูญเสียนายตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนาย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตำรวจได้รับแจ้งจากสายว่ามีแก๊งค้ายาเสพติด

จากชายแดนด้านอำเภอแม่อายที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปส่งให้กับเอเย่นพ่อค้ายาในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
สารวัตรบอลซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด

เจ้าของพื้นที่ก็นำกำลังชุดสืบสวนกับชุดปราบรามยาเสพติดไปเลย
ไปหกนายด้วยกันออกสืบสวนหาข่าว

แล้วเมื่อคืนนี้ตอนที่ขับรถ ไปตามถนนโชตนาบ้านท่าตอนฝางเนี่ย
มาถึงบ้านโป่งไฮตำบลแม่สาวอำเภอแม่อาย
เจอกระบะต้องสงสัยตามที่สายรายงานเลย
กระบะสีดำนะฮะมีคอกเนี่ยนะฮะ
ตามที่สายรายงานเลยก็ขับติดตามเลยนะครับ
แต่คนร้ายเหมือนกับรู้ตัวแล้วขับรถหนี
เจ้าหน้าที่ยิงยางนะฮะเพื่อสกัดการหลบหนี
แต่คนร้ายเนี่ยยังขับต่อขับบดยางไปต่อ
จนยางล้อหน้าซ้ายเนี่ยเหลือแต่เศษยางหุ้มกระทะ
แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุบ้านโป่งผาบ้านจโตะ

คนร้ายที่นั่งเบาะที่นั่งข้างคนขับ
ชักปืนสงครามขึ้นมายิงทะลุกระจกของรถตัวเองนะฮะ
ไม่เปิดกระจกแล้วเอี้ยวตัวออกมานะ

ยิงใส่รถตำรวจที่ไล่ตามมานะครับกระสุนเนี่ยเข้าด้านหน้า
รถของตำรวจคือสารวัตรบอลเนี่ยท่านนั่งอยู่เบาะข้างคนขับ
โดนกระสุนไปสามนัด บาดเจ็บสาหัสแล้วท่านก็ไปเสียชีวิตที่
โรงพยาบาลส่วนคนร้ายหลังจากยิงปะทะใส่รถตำรวจไปแล้ว
เนี่ยนะครับขับรถย้อนกลับมาเส้นทางเดิมแล้วโยนกระสอบยาบ้า
ทิ้งลงข้างทาง แต่คงจะเห็นว่ารถเนี่ยไปต่อไม่ไหวแล้วก็
เลยทิ้งรถเอาไว้ด้วย แล้วก็หลบหนีไป คือคืนที่ผ่านมาจน
ถึงช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้ง
ฝ่ายปกครองสนทิกำลังกันนะฮะ ร้อยกว่าคนนะครับกระจาย
กำลังปิดล้อมบ้านจโต๊ะ แล้วก็พื้นที่เป้าหมายต่างๆเพื่อหา

เพราะว่าที่ผ่านมาแถวนี้คนร้ายมักจะลักลอบเอายาเสพติด
แล้วก็สืบทราบว่าคนร้ายที่ยิงสารวัตรบอลเนี่ยคือ
นายอนุชิตจะโต๊ะกับนายจะจีจะอื้อ เป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์อาศัยอยู่ใน
หมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละ ไปตรวจที่บ้านเลยนะฮะไปหาที่บ้านไม่เจอ
กลับออกจากหมู่บ้านเนี่ย แล้วก็ตรวจค้นพื้นที่ต่าง

กระสอบยาบ้าถูกทิ้งไว้ข้างทาง

ในถุงนี้เนี่ยหนึ่งใบเนี่ยเจออีกสองแสนเมตร

สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเมตร
นี่ไปตรวจค้นในพื้นที่หมู่บ้านของคนร้ายเจออีกสองแสนเมตร
โอ้โหรวมแล้วเนี่ยจะห้าล้านเม็ดเกือบห้าล้านเม็ดเนี่ย
เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ของกลางเยอะขนาดเนี้ย
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา

ในพื้นที่หมู่บ้านสรรปอทงที่แม่อายเชียงใหม่อะค่ะ
ยังมีคราบเลือดของสารวัตรบอลอยู่บนถนนอยู่เลย
ก็มีร่องรอยที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียง
เป็นเสียงเร่งเครื่องยนต์เสียงดังเป็นระยะระยะ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายนัดมาก
แต่รู้สึกได้ว่าเสียงมันอยู่ใกล้มาก
มันใกล้จนต้องออกไปดูกันนะคะ
ชาวบ้านตะโกนบอกตำรวจโดนยิงตำรวจโดนยิง
คือตอนนั้นน่ะสารวัตรบอลบาดเจ็บ

ก็พยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่สำเร็จค่ะ ได้ยินเสียงลูกปืนยิงต้มต้มต้มแล้วก็ ได้สักสักแป๊บนึงแล้วก็แบบแบบรัวเลยเหมือนปืนจี้ประทัดเลยค่ะ
ชาวบ้านคงจะติดประทัดกันเนี่ย ค่ะ กลัวก็เลยพอดีก็เลย สะดุ้งก็เลยลุกมาคนเดียวสักกรรมเดียวก็ รถมันก็เสียงแล้วมันก็ออกไปเลยแล้วก็รถคันนี้ก็ช่วยกันก็ยืนอยู่ข้างๆก็ก็เอานอนแล้วก็ช่วยปั๊มปั๊มเจ้าเจ้าช่วยกันปั๊มแล้วสักพักนึงก็ ก็ ก็ก็นานอยู่สักสิบนาทีอยู่อะเจ้า ชาวบ้านอีกรายก็ให้ข้อมูลคล้ายๆกันนะคะ
ว่าได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงปืน
ออกมาก็เห็นว่าตำรวจโดนยิง
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอาจริงแล้วในหมู่บ้าน
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย
หลังเกิดเหตุไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ได้ภาพเหตุการณ์ตอนที่แก๊งค้ายาเสพติด
ยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วหลบหนีด้วยนะคะ

แต่มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม

อืม
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พลโนตรีธวัชชัยวงวิวัฒนาชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับนี่เป็นรถของกลางนะฮะที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ ค่ะ
อยู่ที่สพแม่อายนะฮะท้องที่เกิดเหตุ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นหลักฐานที่บันทึกเอาไว้ได้ด้วย นี่ฮะช่วงที่มีการยิงปะทะกับคนร้าย
พิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐานเก็บลายนิ้วมือแฝงที่รถกระบะของคนร้ายนะครับ
ลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุด้วย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบ
จุดที่ตำรวจยิงประทะกับแก๊งค้ายาเนี่ยนะฮะแล้วก็จุดที่คนร้ายเนี่ยหลบหนีไป
แล้วก็ทิ้งยาเสพติดทิ้งรถเอาไว้เป็นหมู่บ้านในหุบเขาลึก
อยู่ไม่ห่างจากชายแดนมากนัก คาดว่าคนร้ายจะเป็นกลุ่มว้ากับกลุ่มมูเซอร์
น่าจะมีสักประมาณห้าคน อาศัยความชำนาญในพื้นที่แล้วก็ความ
มืดเนี่ยทิ้งของกลางทิ้งรถแล้วก็หลบหนีเข้าไป
คงจะเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านนั่นแหละ
แต่ไม่รู้จะไปซ่อนตัวตรงไหนอะไรยังไงหรือว่าไปทางไหนต่อ
ส่วนสารวัตรบอลที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
พันธมตรีพิบูลพันธ์สุขุมานนท์ ท่านอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นสารวัตรสืบสวนสพฝางเป็นหัวหน้าชุดปราบรามยาเสพติดของโรงพัก
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
เป็นนายตำรวจที่ตั้งใจทำงานมาก ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
จะดูแลช่วยเหลือครอบครัวของสารวัตรบอลอย่างเต็มที่
จะเสนอขอบำเน็ตความชอบห้าชั้นยศเจ็ดขั้นเงินเดือน
เท่ากับว่าจากพันตำรวจตรีเนี่ยจะได้เลื่อนชั้นยศเป็นพลตำรวจเอกครับ
ผมแม่บ้านตำรวจนะครับแล้วก็จากอื่นๆนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ในใน

อีกทีหนึ่งว่าจะเห็นบ้างในส่วนของตำรวจ
ภาคห้านะครับเรามีกองทุนสวัสดิการ นะครับที่จะชดเชยความเสียหายและก็ช่วยเหลือครอบครัว ผู้เสียชีวิต
อย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
ตามขั้นตอนนะฮะ หลังจากนั้นจะมีพิธีรับศพและตั้งบำเพ็ญกุศล ค่ะ
มีพิธีรดน้ำหลวงอาบศพที่วัดเจดีหลวงเป็นเวลาหนึ่งคืน
จากนั้นทางครอบครัวจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดปันนาราม
หรือว่าวัดต้นหนุนที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นบ้านเกิด
สารวัตรบอลจบการศึกษาอาชีวศึกษาช่างอุตสาหกรรม
หรือว่าช่างกลโลหะนะครับจากนั้นก็เข้าศึกษาต่อ
ที่โรงเรียนพลตำรวจภูทรภาคห้าลำปางรุ่นที่สี่สิบแปด
ก็ตั้งใจปฏิบัติงานตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
จนปัจจุบันได้เป็นสารวัตรสืบสวนสพฝาง
แล้วเมื่อคืนนี้ก็นำลูกน้องไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
แต่สุดท้ายถูกคนร้ายเนี่ยยิงเข้าใส่จนท่านเสียชีวิตครับ
ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรบอลด้วยนะคะ
คือทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของสารวัตรบอล
นางชุวิสาสุขุมานนท์อายุ สี่สิบ
ภรรยาก็บอกว่าสามีทำงานด้านนี้มายี่สิบกว่าปีค่ะ
เป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นต่อหน้าที่มีประสบการณ์การทำงานภายใต้ความเสี่ยง
ที่ผ่านมาภรรยาบอกว่าตัวเธอกับคนในครอบครัวเตือนตลอดนะคะ
ว่าระวังนะระวังอันตรายนะ
รับว่าหลายครั้งก็เคยประสบเหตุแต่มันไม่รุนแรงขนาดนี้
เตรียมใจมาตลอดค่ะสุดท้ายก็ได้รับข่าวร้ายจากเหตุการณ์นี้
คือระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตสามีเนี่ยนะคะ
ตัวภรรยาบอกว่าเธอเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คือเธอเป็นพยาบาลค่ะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพ
แต่หลังเกิดเหตุกับสามีเธอบอกเลยว่า
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้กับใครอีกเลย
อยากให้มีมาตรการหรืออุปกรณ์เซฟตี้เพื่อความปลอดภัย
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานภายใต้ความเสี่ยงโดยเฉพาะ
ไปถึงเขาก็ไม่ให้ญาติเข้าไป
แต่ว่าพี่เป็นพยาบาลพี่ก็เข้าไปดูในห้องปั๊มหัวใจ
ช็อกหัวใจก็สงสารเขาอะค่ะ

ก็หมอกำลังช่วยสุดความสามารถ

ทั้งหมอทั้งพยาบาลเป็นชั่วโมง
อยากให้มีการป้องกันเซฟตัวเองให้มากกว่านี้
อยากให้มีเสื้อเกราะที่แบบดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีผู้ปกมันก็ตัวเล็กเกินไป
ไม่เหมาะสมกับไซส์อะไรอย่างเงี้ยที่ที่แบบมานะอืมเอ่อ
มันมีหลายอย่างก็คือมันเสี่ยงรู้ว่ามันเป็นงานเสี่ยง
แต่เราก็ต้องเซฟตัวเองอะค่ะ
ซึ่งร่างของสารวัตรบอลอยู่ระหว่างการชนะสูตรนะคะ
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกวันพรุ่งนี้
ที่วัดเจดีหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ